เหตุการณ์ต่อไปนี้ก็ใกล้เคียงกันนะคะตามง้อเมียไม่สำเร็จ
ลงเอยด้วยก่อเหตุยิงนะคะ พระนครศรีอยุธยาลุงวัยหกสิบสองปี
บุกยิงภรรยาเก่าจนได้รับบาดเจ็บที่ลานจอดรถของโรงแรม
แล้วก็ยิงเพื่อนภรรยาเสียชีวิตค่ะติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันนะคะ
นาทีรัวยิงนางสุขสมมีเด็ดหรือป้าติ๋มอายุหกสิบสามปี
ที่เสียชีวิตบริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ทำงานของป้าติ๋ม
ส่วนมือปืนเป็นอดีตสามีของเพื่อนร่วมงานป้าติ๋มคือนายรักษาโอสถเสน
อายุหกสิบสองปีภาพจากกล้องวงจรปิดเผยภาพผู้ก่อเหตุเดินเข้ามา
ก่อเหตุเพียงสองนาทีแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บอีกสองคนคือนางสุรีรัตน์นิ่มแสวงกุล
อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ
รวมไปถึงภรรยาของเจ้าของโรงแรมที่เกิดเหตุก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ที่เกิดเหตุเป็นพื้นปูนลานจอดรถพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามมจำนวนแปดปลอก
นางสุขสมหรือป้าติ๋มเป็นแม่บ้านโรงแรมถูกยิงบริเวณหน้าอกสามนัด
และบริเวณแขนขวาหนึ่งนัดสะโพกซ้ายหนึ่งนัดรวมห้านัด
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งรายนางสุรีรัตน์อดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ
บาดเจ็บถูกยิงเข้าที่บริเวณนิ้วชี้ข้างขวาและนิ้วก้อยข้างซ้าย
นายรักษาหลังก่อเหตุได้หลบหนีเข้าไปหลบซ่อนอยู่ภายในบ้านเช่าของหลานสาว
ในซอยบัวงามห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
ตำรวจใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานหลายชั่วโมง
กระทั่งลูกชายของผู้ก่อเหตุเข้ามาเกลี้ยกล่อมอีกครั้งจึงมอบตัว
ล่าสุดเมื่อเช้านี้เวลาเก้านาฬิกา
ผู้กำกับการสพท่าเรือได้นำตัวผู้ก่อเหตุออกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงมูลเหตุและจะมีอะไรพูดหรือขอโทษครอบครัวผู้ตายหรือไม่
แต่ผู้ต้องหากลับนิ่งเฉยและไม่ขอพูดพร้อมยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งสามข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนาพยายามฆ่าพกพาปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทางด้านนางสาวสุรีรัฐผู้บาดเจ็บเป็นอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่บริเวณมือทั้งสองข้างเล่าว่า
ขณะเกิดเหตุนั้นเธอได้มาเต้นออกกำลังกายทุกเย็นเหมือนปกติที่เคยทำ

และนายอั้นอดีตสามีเก่าได้ขี่จักรยานยนต์มาจอดอยู่บริเวณลานจอดออกกำลังกาย
จากนั้นก็เข้ามาพูดต่อว่าเธอว่าทำไมไม่คุยด้วย
เธอจึงเดินหลบแต่ก็ไม่คิดว่านายอ้ำจะนำปืนติดตัวมา

เธอก็รีบวิ่งหนีส่วนผู้ตายนั้นนั่งอยู่ถูกยิงไปหลายนัด
จากนั้นนายอั้นก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนสาเหตุนั้นเธอเลิกกับสามีเก่าคนนี้มาร่วมปีแล้วและไม่เคยติดต่อกัน
แต่ยังถูกตามรังควานและราวี โดยก่อนหน้านี้เคยถูกข่มขู่จะเอาให้ถึงชีวิต
โดยเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนายอั้นบีบคอและใช้ปืนทุบตามร่างกายได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเธอก็ได้เข้าแจ้งความที่สภ.ท่าเรือ
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน ยี่สิบ กว่าปีนายอั้นมักจะทุบตีเธอบ่อยครั้ง
เพราะมีอาการหึงหวงอารมณ์ร้อนเธอจึงแยกตัวออกมาอยู่ที่โรงแรมที่เธอทำงานได้ปีกว่าแล้ว
โดยทำงานเป็นเสมียนที่นี่ ไม่คิดว่าอดีตสามีจะนำปืนกราดยิงอย่างอุกอาจแบบนี้
คงไม่ขอแล้วค่ะ คือครั้งนี้คิดว่าให้ติดคุกยาวไปเลยไหมเราก็กลัวไหมว่าเขาจะออกมาแล้วเขาจะมาอะไรเราอีก
ด้านพันตำรวจเอกธีรวุฒิแสงมณีผู้กำกับการสภ.ท่าเรือ
เปิดเผยว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเนื่องจากผู้ก่อเหตุมีความคับแค้นใจในตัวอดีตภรรยาและผู้ตาย
เนื่องจากคิดว่าตัวภรรยามีชายอื่นส่วนผู้ตายนั้นก็กีดกันให้อดีตภรรยาไม่กลับมาคืนดี
จึงเป็นมูลเหตุในการลงมือก่อเหตุในครั้งนี้
ส่วนช่วง สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมากู้ภัยได้นำร่างของป้าติ๋มมาส่งที่วัดสตืออำเภอท่าเรือ
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนารดน้ำศพท่ามกลางความเสียใจของญาติญาติโดยเฉพาะลูกชายที่ร้องไห้ตลอดเวลา
โดยร่างของป้าติ๋มจะเตรียมชาปนกิจศพในวันที่ สาม มีนาคมนี้ กฤษดาวินถ่ายภาพ พัชรวรินทร์พัชร